สบายดีไหม สบายดีครับ

โอ้โหแฟนคลับให้กำลังใจเยอะมาก
และที่สำคัญที่สุดครับผมติดตามอยู่ วันนี้ก็เลยมีอารมณ์ ครับ

เพราะวันนี้ยังอยู่ที่
สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วค่ะ
แม่วันนี้นะครับพระฤหัสบดี
ยังมีเรื่องราวดีกับสีสันข่าวเช้าตรู่ไทยรัฐนะครับ

เป็นเรื่องราวของการใช้ประทัดที่เลิกใช้ไปแล้ว
แต่มีสิ่งอื่นมาทดแทนครับ
จะเป็นอะไรนั้นนะครับประทัดเลิกใช้แต่มีลูกโป่งเด็ดไม่เด็ดยังไงเชิญชมได้เลยครับ
สีสันข่าวเช้าตรู่มาแล้วครับ
ตรุษจีนปีนี้เรามาไหว้เจ้าโดยไม่ต้องจุดประทัด
ร้อยเรียงกันแล้วก็ลากเมื่อลูกโป่งแตก
เสียงก็ดังกังวานทั่วบ้านเลยล่ะครับ
ไม่มีเวลาพาแฟนไปเที่ยวสวนสนุกหนุ่มนักขุดก็เลยใช้เวลาว่างอยู่กับครอบครัว
เนรมิตรถขุดให้เป็นชิงช้ากระเช้าสวรรค์เล่นเพลินๆแบบนี้สร้างรอยยิ้มให้แก่ผู้พบเห็นครับ
เออแต่ว่าพี่ครับเล่นระวังความปลอดภัยกันบ้างนะครับ
เป็นมนุษย์ต้องทดลองเรียนรู้ทุกอย่าง

เอาลองดูว่าคนกับแกะใครจะรอด

ว่าแล้วก็ลองชนชนชน
แม่เจ็บไหมล่ะครับคุณพี่
คิดอะไรอยู่นะไม่ใช่ของเล่นนะครับ
หมากับแมวพบกันเป็นเรื่องใหญ่
จับตาดูให้ดีครับนี่เป็นคู่แห่งศักดิ์ศรีในยามเช้านี้

เอาเอาเอาน้องหมาพลาดท่าครับ
ขอวิ่งโกยหนีพี่แมวไปก่อนแล้วล่ะครับ

ทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ